วิสุทธิภาพอะไร

ไปนะครับจึงทำให้อากาศร้อนความชื้น

ตอนกลางของประเทศไทยแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะครับ
อากาศเย็นจะมาถึงเมืองไทยของเราแล้วนะครับแน่นอน
คงมาดับร้อนได้ในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยภาคเหนือ
อีสานก็จะเป็นจุดที่ได้รับความเย็น
ค่อนข้างเยอะกว่าจุดอื่นนะครับเพราะว่าเป็นบริเวณที่มี
จุดที่เป็นเส้นทางผ่านของลมหนาวพอดีนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะครับ
เป็นอุณหภูมิช่วงวันที่สามช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับก็
พบว่าสีแดงเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอากาศร้อนนะครับ
ปกคลุมหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับยกเว้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

เป็นช่วงที่อากาศเย็นผ่านมาพอดีครับ
ก็จะทำให้สีแดงที่แดงเข้มเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับ
จางหายไปนะครับสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศานะครับ
ภาคเหนืออยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง ภาคเหนือ

สีม่วงลงมาถึงบริเวณทางตอนล่างของจีนนะครับ
ส่วนสีฟ้าก็มีการเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
แบบนี้ก็จะทำให้มีความเย็นเนี่ยนะครับ
เข้ามาในเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะรวดเร็ว

เจอกับความชื้นที่หลายวันวันนี้เราเจอกันทำให้อากาศร้อนอบอ้าว
ใครที่บ้านมีหมอกเยอะนะครับ
รู้สึกว่าร้อนอบอ้าวในช่วงเย็นอาจจะต้องระวังกันหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้นะครับ

เหนือภาคอีสานอุณหภูมิอาจจะลดประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็พื้นที่อื่นก็จะลดประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ